อาจารย์ใหญ่ครับท่านครับ เชิญครับ โอ้ตายแล้ว
เอาอาจารย์ใหญ่ยังไม่ตายเหรอครับ ทำไม
สองสาม โอ้โห โอ้
จี้ โอ้โห

ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟถ้าใกล้กันได้ก็ดี
จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจกัน
แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไป
สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้

ซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
ปิดผมขาวบำรุงเส้นผมด้วยสารสกัดธรรมชาติ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมันติวิตามินบี
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่ผ่านมาทีมสามแนวแจ๋วจริงงัดไม้เด็ดขึ้นมาสู้
จนทำให้คว้าคะแนนมาสองยกติดกัน
ทำให้ตอนนี้มีคะแนนตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อสามแล้ว
ในยกที่หกนี้ทีมลูกครึ่งอีสานใต้จะเอาเพลงอะไรมาสู้
ต้องมาดูกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้
เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการสามบาทรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับตอนนี้

พี่หอย พี่โตและพี่ตั๊กครับ สวัสดีครับ ครับ

ผมอยากจะดูว่าเขาจะมาไม้ไหน

ไม่ว่าจะเป็นซาร่าหรือว่าเป๊กกี้นี่ตอนนี้หนาวแล้วนะฮะ
ว่าเขานี่โอ้โหมาลักษณะโดดเด่นมาก

ไม่ตายก็รอแร่แล้วครับตอนนี้นะครับ

เหมือนจะซื้อที่แถวสุขุมวิทย์ยังไงก็ไม่รู้

น้องไตรคุณนะครับเลือกเพลง
คู่กัดของพี่เบิร์ดทงชัยนะครับ

คุณย่าบอกว่าอยากให้ร้องเพลงนี้ขึ้นเวทีครับ

และน้องแอนจี้นะครับเลือกเพลง

แล้วก็อยากให้หนูร้องเพลงนี้ค่ะ

ระหว่างคุณตากับคุณย่าใครจะสมหวัง

มาลูกแอนจี้และไตรคุณ

ขอให้ยืนเทียบไซส์กันใกล้ดีกว่า บอกแล้ว
เอ้ยอายุอายุ

ศึกความหวังของคุณตาแล้วก็คุณย่าครับผม

เป็นเพลงที่คุณย่าของน้องชื่นชอบ

คุณตา ชื่นชอบ ชอบ
เอาล่ะแต่ตอนนี้ทักษะในการร้องเพลงครับ
แต่ละเพลงมันจะมีศาสตร์ของการร้อง
เพราะฉะนั้นอยากได้คุณครูมาสอนไหมลูก

ถือว่าเวทีนี้ก็คือการเรียนรู้ด้วยนะครับ

ท่านครับเชิญครับ เอาอาจารย์ใหญ่ยังไม่ตายเหรอครับ

เสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำ

ไม่กินที่นี่เหรอ จะห่อกลับบ้านเหรอลูก

ก็คุณให้เขาห่ออะ อะนี่ดูอะ

โห

อะ ไม่ต้อง โอ้

หอใส่เสียงต่ำหนึ่งสองสาม ไม่ไม่ต้อง โอ้

ลองลองแองจี้นะเสียงกลาง

ผมบอกเลยนะเขามีความสุขในการเล่นตลกของเขามากเลย

ตามหอ

ถือว่าเป็นการซ้อมนิดหน่อย

เอาคู่กันนะหนึ่งสองสาม

ถ้าใกล้กันได้ก็ดี

เยี่ยม

เพลงที่แข่งไหมหนึ่ง เพลงที่หนูจะแข่ง
ฟ้ายังส่งข่า

สื่อสาร

พ่อโลกท่าน คนนั้นยังมีน้ำใจ

ว่ามี น้ำใจคือ ฟ้าฟ้า
ถ้าจากลา ก็ช่างง่ายดอย
ฝากขีข้อความ

นี่ถือว่ามีสมาธิตบมือ
ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์หอย

เมื่อกี้นี้ไตรคุณก็ได้เรียนไปแล้วเนาะ

คุณย่าให้กำลังใจน้องไตรคุณหน่อยสิครับ
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ

ส่วนแอนจี้ลูกวันนี้คุณยายมาไหม

แต่วันนี้ครับมีอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งมาถึงน้องแองจี้นะครับในวันนี้
กำลังใจสำคัญที่น้องแอนจี้อยากได้รับมากที่สุดก็คือ
กำลังใจจากคุณพ่อชาวอเมริกันที่ไม่ได้เจอกันหลายเดือน
เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า
วันนี้เราเลยมีเซอร์ไพรส์จากคุณพ่อครับ
ฮัลโหล Hello. อ๋อ Daddy, Daddy. How are you? Hello, Angie. Hello, Princess.
ทุกอย่างที่เติบใจฉันในชีวิตในชีวิตชีวิตที่ฉันทำเลย
คุณคือสถานการณ์ที่สุดท้ายครับ

ประโยคนี้คุณพ่อพูดเมื่อกี้เลยผมชอบที่สุดเลย

สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาที่เกิดขึ้นก็คือ

แล้วหนูไม่ได้เจอกับท่านก็คือนานกี่เดือนแล้วลูก
ตั้งแต่กุมภาค่ะคุณพ่อกลับก่อนอ่าช่วงโควิด

ปกติคุณพ่อจะกลับมาวันเกิดน้องทุกปีค่ะ ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ

แต่ปีนี้ไม่ได้กลับเพราะว่าติดโควิดอะค่ะ ใช่ค่ะ โหหลายเดือนมากเลยนะเนี่ย ได้กำลัง
ใจไหมนะลูกนะก็หมั่นโทรคุยกับท่านนี่แหละลูกเนาะนี่ก็คือกำลังใจดีๆรู้เลยอะว่ารักพ่อมากแล้วพ่อก็รักน้องมากด้วย ทำให้เต็มที่นะครับเมื่อมีโอกาสแล้วสู้ๆพี่แซคเป็นกำลังใจให้ครับ
กำลังใจจากคุณพ่อที่อยู่ไกลทำเอาน้องแอนจี้ต้องเสียน้ำตาเพราะความรักความ
คิดถึงเลยครับเราคงให้น้องได้ไปพักก่อนช่วงหน้าพบกับ
เพลงเพราะจากน้องไตรคุณกันครับ

แต่อันนี้เป็นคู่กัดที่ป้าตั๊กฟังแล้ว
เป็นคู่กัดที่ใสบริสุทธิ์ธรรมชาติที่สุด

ไตรคุณนะคะก็เปลี่ยนแนวมาร้องเพลงป๊อป
ซึ่งหนูนะคะก็ถนัดถนัดมากด้วยค่ะ
หนูนะคะก็เลยช่วยติวการเต้นให้น้องด้วยนะคะ
รับรองนะคะว่าเด็ดสุดๆไปเลยค่ะ
ไตคูณ มาในบทเพลงคู่กัดนะลูก ครับ ครับ
จำเทคนิคการร้องของอาจารย์หอยที่สอนได้แล้วใช่ไหมลูก

ฮ่อฮ่อ อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว

ฟังบทเพลงจากน้องไตรคุณนะครับในบทเพลงคู่กรรม
ครับ
ลิ้นกับฟันพบกันที่ใดก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟถ้าไปกันได้ก็ดี
มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที
แต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกจิงโฮงโผร้องมาเกาะพงนกเอียง
อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่า
ปากไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน
แต่ทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไป
เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไร
รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดี
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที
ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกิ่งทองโผลงมาเกาะกงนกเอี
ยง อ้อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงก็คงกันคงเจ้าป่า
ต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจกัน
แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไป
เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไร
รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
คู่กัดนะครับจากน้องไตรคุณนะครับ
เป็นคู่กัดกับใครไหวไหมเนี่ยเราอะ

เคยตามคุณย่าไปร้องเพลงที่ไหนลูก

ผมว่าน่าจะอบอุ่นนะ จริง ๆ แล้วมีหลานคนนึงใช่
แล้วก็ไปร้องกับคุณคุณย่าด้วยอะไรอย่างนี้นะ

เห็นภาพที่คุณย่ากับหลานจูงมือกันไปเสร็จแล้วปั๊บ
แล้วก็ไปร้องร้องสำเนียงเนี่ย
ผมบอกได้เลยเหมือนไปร้องคาราโอเกะกับคุณย่าเลยนะ

ผมอยากให้หลายคนที่มีคุณย่าหรือผู้สูงอายุอย่างนี้
ชอบอะไรไปด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน
อะไรแบบนี้ผมว่ามันจะมีความสุขมาก
ผมดูแล้วผมมีความสุขโอเค

ครับสไตล์คุณครับก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่า
ทายคุณก็มีอารมณ์สนุกสนานด้วยนะ
เพราะตอนแรกแต่คุณดูเรียบร้อยมากอะไรเงี้ย
พอเราร้องเพลงเร็วเนี่ยมันใช้พลังเยอะมาก
พอใจคุณเดินไปเดินมาด้วยร้องด้วย
มันเลยต้องควบคุมพลังเอาให้อยู่
เพราะว่าเพลงก็ต้องร้องเดินก็ต้องเดินอะไรอย่างนี้

มันก็จะเป็นการร้องเพลงเร็วที่สนุกสนาน

ถ้าอยากร้องเพลงเร็วก็กลับไปฝึกตรงนี้เยอะๆแค่นั้นเองครับ
พี่ตั๊กครับ ป้าตั๊กก็ฟังคู่กัดมาเยอะเนอะ
แต่อันนี้เป็นคู่กัดที่ป้าตั๊กฟังแล้ว
หาอะไรที่ธรรมชาติกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ
เป็นคู่กัดที่ใสบริสุทธิ์ธรรมชาติที่สุด

เสือกับสิงก็พบกันของเจ้าป่าปากไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน วันนี้ป้าตั๊กฟังแต่คุณร้องเพลงนี้แล้วป้าตั๊กมีความสุข
แล้วก็ป้าตั๊กเห็นใบหน้าที่มีความสุขของไต้คุณด้วยนะ
ก็วันหลังเนาะถ้าเป็นไปได้อะอยากได้มีโอกาสร้องเพลงคู่กับไตคุณจังเลยลูกอืมเก่งจริงๆ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่าน
ครับ น้องไตรคุณร้องเพลง
คู่กัดได้น่าโดนกัดมากๆช่วงหน้าสาวลูกครึ่งแอนจี้จะมาในเพลงซึ้งๆของพี่ต่ายอรไทยก่อนหน้านี้น้องแอนจี้ไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนแต่ก็ฝึกฝนมา
เพื่อเวทีนี้โดยเฉพาะเรามาฟังกันครับว่าสำเนียงลูกทุ่งจากสาวลูกครึ่งคนนี้จะแจ๋วขนาดไหน
เชื่อเลยนะในอนาคตข้างหน้านี่มองไปอีกประมาณห้าปีเนี่ย

แอนจี้นี่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทีมเรา

วันนี้ครับน้องแอนจี้จะมาในบทเพลง
ให้ตายไปกับใจของคุณตายอรไทย
จากน้องแอนจี้ครับ
เทาเป็นคนสื่อสารก่อนจะเปียกป
นยังพอหลบทัน ฟ้า
ใจคือฟ้า บทจะจากลาก็ช่างง่ายได้
ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย
ด้วยคำง่ายว่าจบกันเสียที
เคยบอกอายแล้วว่าน้องบ่เคยฮักใคร
ตั้งหลักหัวใจรับความผิดหวังบ่ทัน
คำว่าฮักเคยฟังจากอ้ายเท่านั้น
เพลอใจวาดฝันจนมาเจ็บในวันนี้
จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา
ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต

ไปกับใจ
เมื่ออายมีคนที่ดีกว่า
ก็ถึงเวลาที่น้องต้องไป
พอบอกตัวเองว่าให้ตัดใจ
ก้อนความหวั่นไหวก็จุกในใจ ทุกที
อ้ายแล้วว่าน้องบ่เคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจรับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮัก
เคยฟังจากอ้ายเท่านั้น
เผลอใจวาดฝัน จนมาเจ็บในวันนี้
จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา
ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิ
ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ
ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ
ให้ตายไปกับใจ

รู้สึกยังไงบ้างครับกับบทเพลงนี้ที่เขาถ่ายทอดไปครับคุณไตรคุณครับ เขิน เขิน งอแง เนอะสงอส
แง่อยู่กับคุณย่าคุณยายนั่นแหละ
เออเนอะเด็กน้อยจริงเลยลูกต้องมาถามคณะ

เพลงเหมือนเพลงลูกทุ่งแต่เราได้ยินเป็น สำ
เนียงแบบ สากลสากลโผล่มา
ด้วยอะไรเงี้ย ก็แปลกใหม่ดีนะไม่
เคยได้ยินแบบนี้มาก่อน อ้ายบ่มีน้ำใจคือฟ้า บ่จะจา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
เพลงเยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเกาหลีก็ได้ฟัง
เพลงฝรั่งด้วยร้องเพลงอย่างนี้ด้วย มันเลยผสม
ผสานมันเป็นสำเนียงอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
พี่ว่ามันก็ดี แต่ถ้าเกิดแอนจี้อยากจะ
ร้องลูกทุ่งแบบจริงจังเนี่ยแอนซี่อาจจะต้องทำ
การบ้านกับเมโลดี้ให้มันแม่นเลย แต่พี่ชอบอันหนึ่ง
คือพี่ชอบว่าแอนจี้ลองหลาย ๆ อย่าง เราได้เห็นหลาย ๆ มุม
ของเด็กคนนี้แล้วผมคิดว่าเขาเขาทำได้
หลายแบบ ก็ยืนยันว่าแอนจี้ก็เป็นคนหนึ่งที่

บอกซาร่าว่าซาร่าเจอคู่แข่งซาร่าละ พี่ตั๊กเป็นไงครับ?
แองจี้ป้าตั๊กมีความรู้สึกว่าแองจี้เป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครอะ
เป็นเด็กที่แตกต่างอะถ้าเกิดแองจี้เป็นศิลปินเนี่ยจะ
เป็นคนที่แบบคนจะจำอะไรอย่างนี้ว่านี่คือแองจี้
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลูกทุ่งที่มันไม่เป็นลูกทุ่งจ๋า
อะไรอย่างเงี้เนอะนี่คือความเป็นตัวตนของตัวเองแองจี้

จี้จะเก่งหลาย ๆ แบบ เพราะดูแล้วเขาเป็นเด็กที่
เก่งและแกร่งด้วยนะจริงๆนะ

เห็นความแข็งแรงในตัวแองจี้เลยอะ
เป็นแบบผู้หญิงที่สตรองมากเลยไปตักช่อย

เพลงของแองจี้นะไม่ได้เก่งสุดอะ แต่ร้อง
เพลงก็มีความเป็นตัวของตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ย
ชอบความเป็นเอกลักษณ์ของแองจี้เก่งมากลูก มาถึงพี่หอยครับ
ผมชอบอารมณ์เพลงของเขาสิ่งที่เขาสื่อกันมา

เป็นอีกแบบ คือเขาสื่อทางสายตาได้

เพลงนี้สายตาเขาเขาดูเศร้ามาก
เลยนะ อันนี้คือพื้นฐานของการเป็นนัก

ทำอย่างนี้ต่อไปแล้วน้องจะเป็นคนที่
มี character ที่โดดเด่นมาก
และพี่เชื่อว่านะเชื่อเลยนะในอนาคตข้างหน้านี่มองไปอีก

คุณอยู่อยู่ดูถึงไหม ไม่ถึงครับ

จะแค่ออดออดแอดแอดอาจจะไปดูน้องเขาไม่ได้
ผมเชื่อว่าอีกห้าปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ขอบคุณฮะ
เคยเห็นตอนแอนจีซ้อมอยู่เด้ครับ
อีกก็ว่าเพอแล้วได้ครับ แต่พอขึ้นเวทีมาเพอกว่านี้อีกครับ
หายทีมเรามีแต่คนเก่งๆจริงๆ
เชียร์พวกเราทีม ลูกครึ่งอีสานใต้ด้วยนะคะ

น้องคุณในยกนี้นะครับผมว่าดีกว่ายกที่แล้วนะ
รู้สึกว่าน้องแบบร้องดีขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้น
แล้วก็ร้องได้สนุกขึ้นน่ารักมากขึ้นครับผม
แล้วก็น้องแอนจี้
ถือว่าเพลงนี้ก็เหมือนแบ็คพิ้งอะแบ็คพิ้งมาร้องเพลง
ให้ตายไปกับใจของตายอรไทยในเวอร์ชั่นของฝรั่ง
เออเพราะไปอีกแบบหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้ครับ

รอบที่หนึ่งยกที่หกนี้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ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

ซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับเขายังมีความซ่าและความสามารถต้องขึ้นมาวาดลวดลายกันบนเวทีแห่งนี้แต่ที่เขามานั้นเพราะเด็กดีมีน้ำใจต้องให้การ

อันนี้เป็นเก้าอี้แก้วครับไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าครับ พิงได้พิงเก้า
ฉันนั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ
สวัสดีพี่หรือน้องที่มองนั่งปีติกอนี้ใจยา

โปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน